เราย้ำเตือนกันตลอดนะคะว่าตั้งสติก่อนสตาร์ท
คำว่าสตาร์ทเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นชีวิตของวันใหม่
หรือไม่ว่าจะเป็นการสตาร์ทรถนะคะ
คุณผู้หญิงท่านหนึ่งค่ะไม่แน่ใจว่าเธอเนี่ย

แต่แน่เธอขับรถป้ายแดงค่ะคุณผู้ชม
ขึ้นไปบนอาคารสำนักงานอาหารและยา
หรือว่าออยที่จังหวัดนนทบุรี
ปรากฏว่าช่วงจังหวะที่จะถอยเข้าซอง
กล้องวงจรปิดจับภาพได้หมดเลยนะ

เหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น

ให้มันตรงตรงหน่อย

ถอยใหม่อ่าค่อยเข้าไปนะคะ

ว้าย

คุณค่ะมันมีที่มาและที่ไป
เราถึงบอกว่าตั้งสติก่อนสตาร์ท

เดชบุญอย่างหนึ่งคือมันไม่ทะลุลงไปนะ

คุณหลับตาจินตนาการตามดิฉัน
ถ้ามันมีอะไรหนักไปถ่วงอยู่ด้านหลัง

คือจริงเขาจอดเสร็จแล้วนะ

มาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น

รอเรือสามเจ็ดเก้าเจ็ดกรุงเทพมหานคร

ทีนี้เราไปถามรอปภของอาคารนี้
ชื่อว่าคุณทองใบพิลาวุฒิอายุห้าสิบสองปี

กำลังถอยเข้าถอยออกในซองค่ะ
ซึ่งคุณเห็นไหมว่าด้านขวามันเป็นเสาถูกไหมคะ
ปรากฏว่าเธอเนี่ยจังหวะที่ถอยมาเนี่ย
กระจกมองข้างด้านขวามันไปเบียดกับเสา

ก็เลยกลายเป็นภาพที่เราได้เห็นเมื่อสักครู่นะคะ
รถเนี่ยไปชนกำแพงแบบนี้แล้วก็ค้างเติ่งแบบนี้เนี่ยนะคะ
ตัวรถเนี่ยออกไปหูเยอะเหมือนกันนะคุณ
ครึ่งคันเลยคุณ มันมีตัว stopper
ตัวนี้เอาไว้แบบกันล้อข้างหลังใช่ไหม

ถึงใช้คำว่าเดชะบุญมาก
รถไม่ตกลงไปทั้งคันนะคะ
ทีนี้รอปภก็รีบวิ่งไปช่วยเหลือ

ขณะนั้นแน่นอนเป็นเรานะสาวขับรถ

ก็โทรเรียกเจ้าหน้าที่ให้มาดึงรถเข้าตัวอาคาร

สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลักษณะแบบนี้
เกียร์ถอยหลังค้างไว้แล้วก็เหยียบคันเร่งเนี่ย
ก่อนหน้านี้ก็เคยเกิดลักษณะเหตุการณ์แบบนี้มาแล้ว
แต่ครั้งก่อนนู่นไม่ได้โชคดีเหมือนครั้งนี้
ครั้งนั้นตกจากชั้นหกรถเนี่ยพังยับเลยนะคะ
ฟังเสียงรอปภของอาคารกันหน่อยค่ะ
แกจะเข้าครับถอยเข้าแต่แกเหยียบนะที่แรกแกชนเห็นเห็นชนข้างหน้าอะไรชิ้นนี้กระจกมันชนดัง
มันจะไหลค่อยไหลมาใช่ไหมทีนี้แกละเหยียบส่งเลยปื๊ดเลยทีนี้ฟู้เลยเนี่ยผมก็ได้ยินโค้งเคงลง

อะไรไม่ถูกคั่วคั่วอะไรไม่ถูก
กลัวมันปีนท้องลงไประเบิดข้างล่างใช่ไหมครับมันเสียวมาก

คุณผู้ชมเราไปพูดคุยกับคนขับเหมือนกันนะ

เธอบอกว่าสักประมาณแปดโมงเช้า

ขณะที่ถอยรถเนี่ยได้ยินเสียงตึ้ง

หลังจากเกิดเหตุเธอออกจากรถไม่ได้
แต่ว่าโชคดีมากมีคนมาเปิดประตูรถให้
ส่วนรถคันนี้ป้ายแดงเชีย

โชคดีที่มันไม่ตกลงไปข้างล่าง
ส่วนเรื่องของความรับผิดชอบต่อทรัพย์สินทางราชการที่เกิดขึ้น

บอกว่าเดี๋ยวจะชดใช้ค่าเสียหายให้ทั้งหมด
ประเมินไว้ที่วงเงินคือสามแสนบาท

ความเสียหายต่อทรัพย์สินราชการคุณเห็นไหม
คือโชคดีอย่างหนึ่งนะคุณข้างล่างมันไม่ได้มีคนอยู่ตรงนั้นนะ

ทีนี้คุณแม่ของคนขับรถท่านนี้นะคะ
พอรู้ว่าลูกสาวเกิดอุบัติเหตุแบบนี้

คุณแม่บอกว่าก่อนหน้านี้ตั้งใจพาลูกสาว
ไปเปลี่ยนป้ายทะเบียนที่จองมาใหม่

หมายถึงว่าหมายเลขทะเบียน นะคะ อ๋อ ทะเบียน ใหม่นะ
กไก่ทสันฐานหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งกรุงเทพ

ที่ลูกสาวรอดมาได้ปลอดภัยแบบนี้

มีตะกรุดทองคำของหลวงพ่อคูณ

ที่ครอบครัวฝังไว้ที่ท้องแขน

อ้าวคือเหนือสิ่งอื่นใดอะ
เมื่อวานนี้คนเขาถ่ายภาพรถคันนี้แล้วก็โพสต์ลงโซเชียลคือตัวเลขอะ

เขาก็บอกว่าเออคือโชคร้ายมันจะกลายเป็นดีอะไรแบบนี้

สามเจ็ดเก้าเจ็ด แล้วป้ายขาวเปลี่ยนเป็น